มีร้านที่เป็นร้านนวดแผนไทยนะครับทุกผู้ชมครับ

แล้วก็มีพนักงานของร้านเนี่ยที่เขาต้องประสบเหตุ

คุณภูริพัฒน์บุญนินก็ได้ไปคุยด้วย ค่ะ
ผู้หญิงท่านนี้คือป้าน้อย

จนถึงวันนี้นะนี่ผ่านมาเท่าไหร่ห้าหกวันแล้ว อืม
ยังหวาดกลัวอยู่เลยอะ ถูกต้องผ่านมาห้าหกวันนอนไม่หลับ บอกยังนอนไม่หลับเลยค่ะ
เพราะภาพวันนั้นมันติดตามันติดอยู่ในความคิด
ยังนึกถึงช่วงเวลาที่ตัวเองตอนนั้นนะ
เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาช่วงเย็น
ใครเคยไปตามห้างเดี๋ยวนี้เขาจะมีร้านนวดแผนโบราณ ใช่
ป้าน้อยก็นวดให้ลูกค้าอยู่อยู่ดีเสียงปืนฮะปึงปังปึงปังทุกคนก็วิ่งหนีตาย
หลบตามที่ต่างต่างป้าน้อยเองก็วิ่งหนีเหมือนกัน
หนีไปหลบในห้องน้ำ อยู่ในห้องน้ำหกชั่วโมงกว่า
ถึงจะมีคนมาช่วยออกไปได้เป็นความกดดันที่ไม่สามารถ
บรรยายออกมาเป็นคำพูดได้นะฮะป้าน้อยบอกนะครับ
คือคุณภูริพัฒน์บอกว่าเนี่ยตอนที่นั่งคุยแล้วป้าน้อยเล่าให้ฟังนะ
คือแบบสัมผัสได้เลยว่า แววตาของป้าน้อยเนี่ย

ป้าน้อยบอกว่าผ่านมาหกวันยังหวาดภาวะอยู่
ทุกวันนี้เนี่ยโอ้โห ยังไม่กล้าเดินเข้าห้องน้ำคนเดียวเลย
เห็นข่าวเรื่องนี้ก็กลัวไปหมด
เข้าไปปกติกำลังจะเดินออกมาเขาวิ่งกูกันเข้าไปอย่างนี้ ก็เลยหลบอยู่ในห้องน้ำ
มันหล่อนน้ำตาไหลเลยนอนมันก็น้ำตาไหลอยู่
ขนาดจะไปเข้าห้องน้ำยังไม่กล้าไปคนเดียวนะต้องชวนเพื่อนไป ใช่ใช่ต้องชวนกันไปต้องไปด้วยกันสองคน มันหลอนน้ำตาไหลเลย
ก็น้ำตาไหลอยู่เพราะว่า มันก็หลับตื่นนะจ๊ะพยายามไม่ดูคลิปแล้วนะคะพยายามจะไม่ดูคลิปเลย
คลิปที่มันผ่านมานะจะไม่ดูเลย
ก็แล้วแต่ว่าน้องเขาเมื่อกี้น้องเขาบำบัดแล้วก็รู้สึกว่าปวดหัวคนนั้น
เราก็ผ่อนคลายลงไปก็ดีขึ้นนะคะนี่รู้สึกดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นมากมากกว่าตอนเช้าเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อป้าน้อยพูดแบบนี้เนี่ยมันย่อมมีคำถามตามมาทันทีว่า อ้าว ค่ะ
แล้วให้ป้าน้อยมาพูดมาเล่าแบบนี้ไม่ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้ป้าน้อยเหรอ
น้อยบอกว่าได้ไปคุยกับ เจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานเกี่ยวกับด้านของ จิตวิทยามาแล้วนะฮะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เขาบอกว่าต้องออกมาระบายความรู้สึก
ความหวาดกลัวของตัวเองความกดดันของตัวเองออกมาบ้าง
ใช่ค่ะนักจิตวิทยาบอกว่าบางทีเวลากดดันหรือเครียดอะไรมากการได้พูดออกมาบ้าง
ถูกต้อง แล้วก็เหมือนกับเป็นการทำให้ตัวเองเนี่ย ปลดปล่อยแล้วก็มีความกล้าที่จะต่อสู้กับมันมากขึ้น ถือว่าช่วยได้ ใช่
ป้าน้อยก็เลยอยากออกมาเล่าอยากออกมาระบายความรู้สึกให้กับคนอื่นได้รับรู้
เพื่อจะลดความหวาดกลัวของตัวเองลงมาให้ได้บ้างนะฮะ
ตอนนี้ความกลัวของป้าน้อยเนี่ยก็ลดลงมาก นะฮะก็ถือว่าลดลงมากนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ด้านนี้ซึ่งเป็นผู้บำบัดป้าน้อยบอกว่าตอนแรกที่ป้าน้อยมาพบ โอ้โหถึงขั้นมีอาการตัวสั่นมือสั่นปากสั่น
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายแล้วก็น่าวิตกนะครับบางคนที่มาพบเจ้าหน้าที่ถึงขั้นหลอนก็มีเพราะภาพเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดขึ้นตรงหน้า ค่ะ
ซ่อนอยู่คนร้ายเดินมาเคาะประตูถือปืน ได้ยินเสียงเพลงจากมือถือของคนร้ายเนี่ยโอ้โหหลายคนบอกว่า มันแบบ มันหวาดวิตกมากอะ ค่ะ
แม้ว่าจะผ่านพ้นไปแล้วก็หวาดวิตกมากก็ต้องพูดคุยปรับความรู้สึกให้เขา ให้เขาได้รับการบำบัดนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงระบบความจำโดยใช้ชุดคำถามสื่อสารกับจิตใต้สำนึกปลดปล่อยอารมณ์ไม่ดีที่ค้างอยู่ข้างในเขาแล้วก็ทำให้แต่ละคนตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นดีขึ้น
แยกภาพความจริงกับความฝันไม่ได้แล้ว คือเขามองไปในลานเนี่ยเห็นคนวิ่งเลย เห็นแบบเห็นทุกอย่างเหมือนมันเกิดขึ้นตอนนี้อีกครั้งหนึ่งการใช้ศาสตร์แห่งภาษา ในการถอดรหัสของของระบบประสาทของเขาอะค่ะว่าเขาเอาเหตุการณ์เนี้ยไปเชื่อมโยงกับสภาวะอารมณ์หรือเคมีในร่างกายแบบไหน
เสมือนว่าตอนนี้เราอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันนะแบบนี้นะ เป็นยังไงพูดยังไงแล้วก็สัมภาษณ์เหตุการณ์ออกมาจากเขาอะค่ะ แล้วก็ให้เขาเหมือนกับในกระบวนการการใช้ภาษามันจะพลิกเส้นประสาทพลิกการรับรู้ของเส้นประสาทของเขาเองทำให้อาการเขาดีขึ้น
นี่เป็น เจ้าหน้าที่เฉพาะทางที่เข้ามาช่วยบำบัด ผู้ที่ประสบเหตุนะฮะ ขณะเดียวกันทางกรมสุขภาพจิตนะครับก็ได้จัดเจ้าหน้าที่มาให้คำปรึกษากับผู้ที่ประสบเหตุด้วยนะครับแล้วก็ได้แบ่งแยกออกเป็นสามกลุ่มนะฮะในการช่วยเหลือ มีกลุ่ม เอ นี่เป็นผู้ที่เป็นญาติผู้ที่เสียชีวิตผู้บาดเจ็บ

กลุ่มที่ต้องได้รับการปรึกษาจากทางเจ้าหน้าที่ของกรมสุขภาพ จิต มีผู้มาขอคำปรึกษาทั้งหมดณขณะนี้นะครับ สองพันเก้าสิบสาม คนนะครับ ใช่ ค่ะ
ญาติพี่น้อง เพราะว่าคนรักของเขาเสียชีวิต ติดอยู่ ใช่ คนใกล้ชิดไง
แม้จะรอดมาแล้วบาดเจ็บอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อันนี้คือคนที่น่าห่วงที่สุด
เพราะหลายคนยังลบภาพความทรงจำตรงนั้นไม่ได้
ยังสลัดไม่ออก ยังหลอนอยู่
แล้วบางคนไม่ได้หลอนธรรมดาคุณเขียนมาสอน หลอนตลอดเวลา

หรือประสบเหตุในวันที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
พนักงานห้างหรือว่าผู้ที่มาเดิน เดินในที่นี้ค่ะ
ก็จะพบว่ายังมีอาการที่มีอาการแบบหวาดกลัว
หรือไม่กล้าไปคนเดียวแม้กระทั่งบางคนก็จะ ทำเรื่องขอที่จะย้ายงานก็มีค่ะ
อยากจะที่จะเชิญชวนหรือว่า ทุกคนที่เดินเข้ามาในห้างร้านนั้น
อาจจะขอความกรุณางดที่จะถามถึงเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไง
ถามรายละเอียดยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะเหมือนทำให้เขากลับไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นอีกครั้ง กรมสุขภาพจิตนะครับ จะเข้าไปดูแลทุกท่านเลยนะฮะจนกว่าจะหายเป็นปก
กติ ค่ะ นะครับกระทรวงสาธารณสุขเขาก็จัดเจ้าหน้าที่ไปช่วยดูแลให้ ท่านที่คิดว่าอยากจะปรึกษานะครับ
ส่วนที่ห้างวันพรุ่งนี้นะครับทางจังหวัดนะครับก็จะ ทำบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ที่ทางจังหวัดจัดนะฮะทำบุญใหญ่ตักบาทพระหนึ่งหมื่นรูปอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมด
สร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวโคราชกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใช่ค่ะอย่างที่เราบอกแล้วค่ะ
เรื่องของกำลังใจยังสำคัญเพราะยังต้องเยียวยากันต่อในเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะคะ